ใครที่จ่ายเงินอาจจะเป็นจ่ายหนี้จ่ายเงินจ่ายแล้วก็ตามด้วยการใช้เช็ค
แล้วเช็คนั้นไม่สามารถขึ้นเงินได้หรือว่าเช็คเด้ง
อันนี้เนี่ยถ้าตามบทกฎหมายเดิมเนี่ยมีความผิดทั้งทางแพ่งและอาญา
ซึ่งอาญาเนี่ยนะคะก็คือมีทั้งโทษปรับ หกพัน บาท

แต่ทีนี้วันนี้ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณรัชดาธนาดิเรกนะคะเขาออกมา
ชี้แจงบอกว่าหลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ย
ทุกคนเห็นชอบให้ยกเลิกพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คปี สองพันห้าร้อย

สาเหตุก็คือว่ามันไม่สอดคล้องกับมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญไทย
มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด รัฐธรรมนูญไทยเขาบอกนะคะว่า โทษทางอาญาเนี่ยคือควรจะใช้สำหรับคนที่กระทำผิดทางอาญาร้ายแรง
อย่างเช่นลักทรัพย์ฆ่าคนข่มขืนอะไรอย่างนี้คืออาญาที่เป็นโทษร้ายแรง
แต่มันไม่สอดคล้องกันกับเรื่องของแค่ว่าสมมุติเราเป็นหนี้เราเซ็นเช็คจ่ายแต่เราไม่มีความสามารถในการชำระหนี้นั้นด้วยการใช้เช็ค
มันไม่ควรผิดหนักร้ายแรงถึงขั้นเข้าไปอยู่ในกฎหมายอาญา
แล้วก็ไม่สอดคล้องกับกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองแล้วก็สิทธิทางการเมืองข้อ สิบเอ็ด
ที่บอกว่าคนเนี่ยไม่ควรจะถูกเข้าคุกเพียงแค่ว่าไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ตามสัญญาด้วยการใช้เช็ค
ปัจจุบันเขาบอกว่าระบบการใช้เงินของบ้านเราทุกวันนี้ค่ะ
กระทรวงยุติธรรมเขาก็เลยเสนอให้ยกเลิกกฎหมายเช็คดีกว่า ซึ่ง ตอนนี้ครม.เห็นชอบแล้วนะคะ
เขาบอกว่าถ้าประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีผลบังคับใช้หลังจาก ประกาศหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือประมาณสี่เดือนนะคะ
ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าฉันมีลูกหนี้ลูกหนี้เซ็นเช็คมาจ่ายแต่เช็คเด้งขึ้นเงินไม่ได้ฉันก็เอาผิดเขาไม่ได้เหรอ
อันนี้เขาบอกว่า ถ้าพิสูจน์ว่าลูกหนี้คนนั้นนะคะไม่ได้มีเจตนาในการที่จะเซ็นเช็คเด้งให้อันเนี้ยไม่ผิดอาญาแต่ฟ้องแพ่งได้นะคะ
เพราะยังผิดทางแพ่งอยู่เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินแต่ถ้าเกิดสมมติเราพิสูจน์ได้ว่าลูกหนี้คนนี้ตั้งใจเลยตั้งใจเซ็นเช็คเด้งให้เรามีเจตนาในการทุจริตอันนี้ก็อาจจะไปเข้าข่ายกฎหมายอาญาข้ออื่นๆแต่ก็คือจะไม่ใช่กฎหมายเช็คเด้งที่เคยมีอีกแล้ว
คนละอย่างโลกมันเปลี่ยนไปแล้วถูกต้อง
ใช่ค่ะอืมคือเขาบอกว่ามันไม่สอดคล้องกับกติกาสากลด้วยไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญคือมันย้อนแย้งกันนะคะเขาบอกว่าคำว่าอาญาโทษอาญามันต้องเป็นการกระทำความผิดที่ร้ายแรงแต่สมมุติถ้าเกิดเราแบบเราไม่ได้ตั้งใจอะคือเรา เซ็นเช็ค ไปแล้วเมื่อ ก่อนเช็คเด้งคืออาอาญาถูกต้องไหม
ใช่ค่ะเป็นอาญาด้วยก็คือมีจำคุกด้วยปรับด้วยเขาบอกว่าคนเราไม่ควรถูกจำคุกเพียงเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายหนี้
ก็จริงนะแต่บางคนตั้งใจที่จะมาเช็ค
นี่ไงถ้าตั้งใจถ้าเจตนาทุจริตตั้งใจให้เด้งอันนี้ผิดอาญาข้ออื่นๆมันเพราะมันยังมีกฎหมายอื่นรองรับอยู่อาจจะเป็นช่อโกงหรือเปล่า

ช่อกงน่าสนใจอันนั้นคุณอาจจะโดนแต่ถ้าอ๋อเขาหมายถึงว่า
อย่างนี้ค่ะก็ถือว่าไม่ผิดอาญาแต่แต่เจ้าหนี้ยังฟ้องแพ่งได้อยู่
แต่อย่างบางคนที่แบบอะตีเช็คค้ำประกันล่ะ
ประกันเนี่ยอาจจะต้องไปดูเรื่องกฎหมายค้ำประกันอีกทีไหมคะ เพราะมันก็ต้องมีสัญญาเนาะในการเซ็นว่าเราค้ำประกันยังไงแบบไหนยังไงสุดท้ายก็คือต้องไปอยู่ในศาลแหละให้ศาลพิจารณาว่าเจตนาไม่เจตนา อืม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นโอเคละจากที่เมื่อก่อนเรารู้ว่าเช็คเด้งเป็นอาญา
วันนี้มันเปลี่ยนแล้วเหลือแพ่งมันเหลือแค่แพ่งนะฮะแต่ก็อยู่ที่เจตนา
ไม่ใช่โอ้โหเดี๋ยวคนนี้เช็คเด้งไม่เป็นอาญาเซ็นใหญ่เช็คไปแล้วไม่กี่บาท
กลายเป็นว่าโอ้โหนี่ต้องอ่านข่าวเช็คเด้งรายวันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ไหวเนอะ
เพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเห็นไหมล่ะทุกวันนี้คนเก่งจะตาย
เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยคนจะยิ่งสมองดี
หาช่องทางโกงคน ถูกไหมช่องทางโกงคนทุกวันนี้แปลก
พยายามหาทุกช่องที่มีเลยอะ
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา